คุณผู้ชมคะมาว่ากันด้วยเรื่องของความเชื่อที่มีให้เห็นอยู่บ่อยในลักษณะที่ถูกวิจารณ์เยอะนะคะ
เรื่องของการบูชาเรื่องของพิธีบวงสวงอะไรต่าง
อันนี้แบ่งเป็นสองเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือรูปปั้นที่เขาบูชากัน
มีชื่อว่านางพญากาลูตรี
นางพญากาลูตรี
ก็เพิ่งเคยได้ยินจากคุณเขมสอนเนี่ยแหละฮะ
ได้ยินเหมือนกันเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นผู้หญิงทำท่านั่งถ่างขาแบบนี้
ก็ต้องขออภัยให้ดูได้แค่นี้จริง
อันนี้คือตัวรูปปั้นเลยตัวรูปปั้นตัวรูปปั้นที่เขาบูชา
รูปท่านั่งทางขา ใช่ค่ะอันนี้เขาบอกว่า
จะทำให้สามีรักสามีหลง
ค้าขายได้เงินได้ทองกำไรด้วยอะไรด้วยอะไรแบบนี้

อันนี้คือรูปปั้นที่บูชานะ
ก็อาจจะมีคนรู้จักมานานแล้วก็ได้ใครรู้จักเราบอกเราหน่อย
เราอาจจะไม่รู้นะคะ ที่ไลน์ที่หน้าจอหรือเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้นะครับ
แต่ว่าทีนี้คนที่เขาบูชารูปปั้นนี้ค่ะ
ก็จะต้องมีการทำพิธีบวงสวง
พิธีบวงสวงเนี่ยนะมีหลายคลิปเราให้ดูได้แค่บางคลิป
ให้ฟังเสียงได้แค่บางเสียง
เพราะจะเป็นท่าเต้นประกอบเพลงและเป็นท่าเต้นที่เอาดูเองดีกว่า
ก็จะอาจจะต้องทำท่าคล้ายกับรูปปั้น
มั้งคะเป็นลักษณะของการถ่างขาอะไรแบบนี้
เขาบอกว่าเป็นศาสตร์มหาเสน่ห์ในการบูชารูปปั้นนี้
แล้วก็ในการบวงสวงลักษณะแบบนี้
แล้วก็มีอีกคลิปนึงนะคะเพิ่งโพสต์เมื่อช่วงบ่ายนี้เอง
เป็นผู้หญิงคนนึงทำท่าอ้าขาแล้วก็คือเหมือนกับการมีเพศสัมพันธ์นะคะ
แล้วก็มีเสียงร้องเหมือนการมีเพศสัมพันธ์นะคะเราให้ดูได้แค่นี้จริงจริง
ปล่อยเสียงไม่ได้เลยจริงจริงค่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่เต้นแล้ว
อันนี้ไม่ใช่เต้น อันนี้เป็นแบบบูชาหนักหนักเลย
บูชาแบบจัดหนัก เนี่ยอืมแล้วก็มีคนใช้เฟซบุ๊คคนเดียวกันนะคะ
โพสต์ก่อนหน้านี้สิบสองมีนาคมครับมีข้อความในลักษณะที่ว่าการบูชาเนี่ย
จะทำให้ผัวรักผัวหลงผัวคอยวิ่งตามอะไรแบบนี้
แล้วก็บอกว่าค้าขายกำไรงามมีเสน่ห์แต่มีค่าครูนะ
มนตรากามสูตรร้อยเก้าท่าในคลิปวิดีโอ หนึ่งหมื่นเก้าพันกว่าบาทอะไรประมาณอย่างเงี้ย
คือถ้านำไปบูชาจะได้ท่าทางต่างไปด้วยอย่างนี้หรอ
ใช่เป็นท่าครูมนตรากามสูตรร้อยเก้าท่า อืม
เป็นภาพวีดีโออยู่ในคลิปวิดีโอก็มีราคาบอกอะไรแบบนี้ค่ะ
เผื่อที่คุณจะได้ไปทำให้ สามีรักสามีหลง แล้วดูเพลงเพลง
มันก็เพลงที่เขาเต้นเหมือนในเทคในผับอะไรกันอย่างนี้ ใช่
แล้วใครเป็นต้นตำรับของเขาในการ เป็นเจ้าสำนักหรือเป็นใครเป็นคนจัดให้มาบูชาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นคนขายเนี่ยไปขายวีดีโอ ค่าครูอย่างนี้ให้ใคร
เราส่งนักข่าวที่เหมาะสมลงพื้นที่ไป คุณกิตติศักดิ์วีระชัยเจริญสุขค่ะ ใครฮะ โอ้โห
คุณติของเราไปถามเจ้าของคลิปนะคะคุณติบอกอุ้ย
เป็นผู้หญิงสวยเลยนะ อ่า เป็นหญิงสาวหน้าตาดีเลยค่ะ ครับ
ชื่อว่าอาจารย์แอ้ อาจารย์แอ้เขาคุยทางโทรศัพท์นะ
บอกว่านางพญากาลูตรีเป็นสายเสน่ห์ของทางตำหนักเกี่ยวข้องกับความรัก
ครองโชคลาภค้าขายพอมีคนบูชาแล้วประสบผลสำเร็จเยอะมาก
ก็เลยสร้างรูปปั้นขึ้นมายืนยันว่าไม่ใช่อวิชาและไม่ใช่เสน่หมนต์ดำ
ขอพรได้จริงจากการสวดมนต์บูชาปกติ
อันนี้คืออาจารย์แอ้ ที่เขาบอกว่าเขาคือผู้ที่อ่า อาจารย์แอ้
สร้างรูปปั้นทำรูปปั้นอันนี้ขึ้นมา อ๋อ ใช่แล้วก็เป็นเจ้าของคลิปด้วย
นางพญากาลูตรี อาจารย์แอ้บอกว่าเป็นร่างอวตารมาจากพระแม่กาลี
อวตารลงมาปราบมารเป็นการปราบให้มารเกิดความสุข
แต่คนที่เขาเอามาสร้างคนแรกไม่ได้เล่าตำนานไปถึงขนาดนั้น
ก็เอามาใช้เป็นอวิชาแทนคนอื่นเอามาใช้เป็นอวิชา
แต่อาจารย์แอ้บอกว่าไม่ใช่ คนที่ปลุกมนตราขึ้นมาเป็นอาจารย์ของเธออีกที
ครับไม่ใช่ร่างทรงเป็นคนปกตินี่แหละที่ปฏิบัติธรรมสวดมนต์
สำหรับรูปปั้นนางพญาการูตรีที่สร้างขึ้นมามาจากความฝันของอาจารย์
บอกว่าถ้ามีปฏิหารหรือสิ่งดีดีเกิดขึ้นให้สร้างรูปปั้นขึ้นมาอืม
ก็เลยมีแบบขึ้นมาในหัวฝันเห็นแบบว่าต้องสร้างแบบนี้ปั้นแบบนี้
ให้เหมือนเป็นปริศนธรรม ส่วนท่าที่เป็นท่าผู้หญิงนั่งชันเข่า
บอกว่าเป็นท่าเหมือนกับเวลาที่แม่คลอดลูกค่ะครับ
บอกว่าเหมือนความรักของแม่ที่ไม่ทอดทิ้งลูก
ถ้าคนจิตใจไม่ดีจะมองเป็นอีกแบบอ๋อคุณเขียนมาสอนมองแบบไหนอะ
ดิฉันอาจจะจิตใจไม่ดีขออภัย นึกว่า คลอดลูก ขออภัย
เอาแต่คนที่มาในคลิปนี้เขาเต้นท่าทางกันเนี่ยก็ไม่ได้ทำท่าทางเหมือน
คลอดลูกเจ็บท้องโอดโอยนะ เขาก็ไปทำอีกท่านึงนะ ใช่ไง
ทีนี้ส่วนคลิปที่เผยแพร่ออกไปอะค่ะ
อาจารย์แอ้บอกว่าเป็นคนที่มาขอพรแล้วประสบความสำเร็จ
ก็เลยมาลงมนต์กามสูตรแล้วไม่ได้ว่าทุกคนจะมาลงมนต์แบบนี้ได้นะ
ต้องไม่มีแฟนต้องเป็นสาวพรหมจันทร์
ท่าทางเป็นท่าที่ออกมาจากความรู้สึกของคนคนนั้น
ไม่ได้เป็นท่าที่ต้องไปเรียนไปสอนมาจากไหนไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศมาเกี่ยวข้อง
เห็นที่ผู้หญิงที่เขาเข้าเข้าไปครับเขาก็คือเหมือนกับว่าเขามีการส่งเสียงร้องแล้วก็ท่าทาง
เหมือนกับ ออกมาเองค่ะพี่คือแกเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเขาจะลงแบบนั้น เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงแบบนั้นค่ะ อ๋อ คือมันเป็นเองเป็นไปเองนะคะ แกก็ปลุกปลุกปลุกดีน้องเขาก็ปุ๊บเป็นอย่างนั้น อ๋อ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

ก็แบบค้าขายดีมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูอะไร
มาลงแล้วทีนี้พอแกล่ายแกล่ายพ่อเวทลงทีเนี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะ
พอแกไล่แกไล่พระเวทลงทีเนี้ย
ก็จะไปเจอกันปลุกปลุก

บางคนเขามองว่ามันดูเหมือนกับว่า

แต่เขาจะมองค่ะพี่เขาจะมองยังไงก็ได้แต่ว่าของเราเราประสบความสำเร็จเราขอพรแล้วเรา
แล้วเขาขอพรกันเข้าสำเร็จค่ะถ้าอย่างงั้นเราคงไม่ได้ท่า
คือถ้าฟังจากที่อาจารย์แอ้ที่เขาเรียกว่าอาจารย์อาจารย์แอ้ใช่ไหม
ที่คุณติสัมภาษณ์เนี่ยก็คือเธอบอกว่ารูปปั้นที่เธอสร้างขึ้นมาเนี่ย
ไม่ได้เป็นการสื่อถึงเรื่องเชิงลามกอนาจารย์ อ่าแล้วการที่ผู้หญิงบุคคลต่างๆมาร่ายรำ ค่ะ
มาอยู่ที่สำนักอะไรตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มาเชิงที่ว่าจะมาทำให้ผัวรักผัวหลง
แต่เพราะว่าขอพรแล้วประสบความสำเร็จเขาก็มาเต้นมาทำท่าทางต่าง
และแต่ละคนก็ล้วนแต่เป็นสาวพรหมจันทร์ ไม่มี แฟนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะไม่มีแฟนด้วย อ่า
จะเป็นคนละมุมเลยกับที่เขาไปวิพากษ์วิจารณ์ไปแชร์กันในสังคมออนไลน์
แม่แต่ว่าใครบูชาแล้วแถมมนตราอะไรกรรมสูตรอะไรหนึ่งร้อยเก้าท่าอะไรนี่มัน
หมื่นเก้ามีไหมล่ะมีตังค์ไหมล่ะคุณภาคภูมิ
มันก็ขัดแย้งกันไงกับสิ่งที่บอกไงใช่ไหมใช่อืม
บอกว่าเขาคิดว่าคนที่สร้างนางพญากาลูตรีขึ้นมาเนี่ย
แล้วให้คนไปเคารพบูชาเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเพราะว่ามีลักษณะสื่อไปในทางลามกอนาจารย์
แล้วยังเอาไปอยู่ใกล้กับรูปของศาสดาในศาสนาต่าง

หญิงสาวที่ไปบูชาไปเข้าร่วมพิธีแล้วเกิดอาการลักษณะเหมือนกับมีเพศสัมพันธ์
ก็จะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวถูกชักจูงได้ง่าย
ตกเป็นเครื่องมือในการแสวงหาประโยชน์
มีความเสี่ยงด้วยนะอาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศได้
ขอเตือนประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อ
เพราะการชักชวนให้คนมาร่วมพิธีนั้นเป็นการหลอกลวงนะ
เอาความศรัทธาของคนมาแสวงหาผลประโยชน์
ดูยังไงก็ไม่เหมาะสมยิ่งถ้า น้องหรือคนที่อยู่ในครอบครัว
ไปเชื่อเหล่านี้มันมันส่งผลไปถึงตัวเองอะ

หมกมุ่นมีเรื่องของกามอารมณ์เข้ามา
ถ้าคุณอยากจะมีเสน่ห์มันอยู่ที่ตัวเอง
มันไม่ได้เกี่ยวที่เครื่องบูชาเลย
ถ้าอยากจะมีเสน่ห์เราก็อย่างที่บอกไปก็คือพูดดีทำดีคิดดี
ผมว่าเข้าข่ายหลอกลวงเข้าข่ายหลอกลวงเพราะว่าถ้าทำไปแล้วไม่เห็นผลเนี่ย

แต่คือพวกนี้เขาจะอ้างเรื่องของการศรัทธา
อ้างว่าต้องศรัทธาก่อนนะแล้วถึงจะมีผล
แล้วก็ลองไปบูชาดูเสร็จแล้วมันไม่ได้ผลขึ้นมา
คุณไม่ได้ผลขึ้นมาก็ไม่ต้องบูชาสิ

มันก็เข้าข่ายหลอกลวง
ผมมองว่าถ้าศรัทธาที่ขาดปัญญา
เขาเรียกว่างมงายและสิ่งที่เขากำลังไปบูชาอยู่เนี่ย
เป็นรูปปั้นแหวกขาพิธีกรรมเต้นร้อง

มันใช่วิธีการของผู้มีปัญญาเหรอ
ก็หายเงียบไปนานนะเรื่องของร่างทรงอะไรพวกนี้ต่างนานานะ

ก็มีมาเรื่อยก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบกันไป
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยสอบถามความคิดเห็นของประชาชนนะฮะ
เฉพาะท่านที่เป็นผู้หญิงว่าเห็นเรื่องราวลักษณะในช่วงเวลานี้
แล้วเนี่ยส่วนตัวแล้วมองยังไงเชื่อไหมเรื่องการ
ชาเครื่องรางของขลังการทำให้คนรักเนี่ยรักเราหลงเราอะไรอย่างนี้
นะครับอ่าเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ ถ้าเรางมงายมากเกินไปอย่างเงี้ย
เหมือนเราแบบมีจิตใจยึดเหนียวไปในทางนั้นโดยตรง
เพราะว่าถ้าเราไม่ประพฤติดีทำดี
มัวแต่พึ่งของพวกนี้มันก็ช่วยอะไรเราไม่ได้หรอก
มันอยู่ที่ตัวบุคคล
คิดว่าไม่ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจค่ะ
ใช่ก็คือถ้าพูดถึงคนรักคนหลง
เราเป็นคนดีเราพูดดีคิดดีทำดี
ทุกอย่างมันอยู่ที่ทัศนคติเลย
ใช่บางทีการรักใครหรือว่าการที่จะคุยกับใครแล้วโอเค
มันไม่ได้จำเป็นที่ต้องมาใช้วัตถุนิยมหรืออะไรพวกนี้
ใช่มันสามารถใช้ทัศนคติในการเข้าหาคน

โดยใช้คำพูดหรือว่าท่าทางที่แสดงออกไป
ว่าเฮ้ยเราจริงใจด้วยใจจริงอะไรแบบนี้ อืม ค่ะ

ใช่ก็คือแค่อยากจะบอกว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้อยู่ในสังคมนะ